วันนี้เรื่องราวของกินรออยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
จะพาไปในช่วงของตลอดกิน
วันนี้จะพาไปร้านร้านหนึ่งเขาว่ากันว่ามีโซโลแกนที่
ผูกติดเอาไว้อยู่หน้าร้านเลย คือถ้าไม่สดไม่ขาย ของดีวัตถุดิบดีๆเท่านั้น ยังไงคะ
เขาถึงจะยอมขายให้กับลูกค้า
สำหรับร้านอาหารร้านนี้ บ้านอาหารชัยครับ ร้านนี้นะครับหลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านหลัง โอ้ชื่อเพราะซะด้วย
แต่บอกเลยว่าไปถึงแล้วดีจริงบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับทานอาหารอยู่ที่บ้านเลย
เพราะฉะนั้นอยากจะลองดูแล้วอยากจะรู้ว่าอยู่แถวไหนด้วย

เอาจริงนะทำตลอดกินมาตั้งหลายปีออกแดดเจอความร้อนทุกปีทุกวัน
น้องใบตอง วันอยู่แต่ในสตูเย็นสบายสวย
คนแถวนี้เขาอิจฉานะรู้ไหม
วันนี้เบื่อไม่อยากไปไหนล่ะ
พักได้พักวันเดียวแหละเนาะ

ทั้งรถทั้งบ้าน ยังผ่อนไม่หมดเลย
เริ่มมีกำลังใจที่อยากจะทำงานแล้ว

จะพาไปร้านร้านนี้ที่เมืองแปดริ้ว

เหมือนไปทานข้าวที่บ้านเลยนะ
แต่รสชาติไม่ใช่บ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นตามผมไปเลยวันนี้
เดี๋ยวผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมครับ

เวลาขับรถเนี่ยโดยเฉพาะเวลาถอยหลังนะผมก็จะคอยเกรงต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้า ต้องดูหลังให้ดีด้วยเกรงไปหมดเลยล่ะครับ
เซอร์ช่วยกะระยะ แปด จุดรอบคัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจอด
ในเส้นทางแคบหรือขณะถอยจอดก็จะมีเซ็นเซอร์คอยเตือน
เรียกได้ว่าหมดห่วงเรื่องรถเป็นรอยขูดได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนมานั่งข้างๆผมปลอดภัยชัวร์
เดินทางกันมาถึงแล้วนะครับกับบ้านอาหารชัยครับ
นี่ เป็นสวนร่มรื่น บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะครับ
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านจริงๆอะยังงงอยู่นะ
ชื่อบ้านอาหารชัยครับ แสดงว่าเจ้าของร้านเขาต้องเป็นคนเรียบร้อยน่ารักแน่ๆเลยล่ะครับ
ถึงได้ใช้คำว่าครับแบบนี้ผมว่านะครับ
เราไปตามเจ้าของร้านมานั่งพูดคุยกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ เจ้าของร้านคุณชัยปะเนี่ย

อยากรู้ทำไมต้องใช้ชื่อว่าบ้านอาหารชัยครับ
คุณพ่อเนี่ยคือมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ก็เหมือนเป็นคลับของคุณพ่อ นะครับ
คือเป็นชายคลับแต่ว่าเราเห็นว่าเล่นคำหน้า
พอเรามาเปิดร้านอาหารแล้วก็ชัยขับชัยครับครับอ๋อ

ชัยขับชัยขับกลายเป็นชัยครับ

เปิดร้านมาเนี่ยกี่ปีแล้ว

ครับผมวัตถุดิบของเราเป็นวัตถุดิบที่สดใหม่

นี่คือการันตีนะว่าของเขาสดจริง

สดคุณเจฟวันนี้พาผมมาดูมีอะไรบ้าง

ก็จะประกอบไปด้วยไหลบัวครับ

ปลา ทูสด เดี๋ยวจะทำเป็นเมนู ปลายังใสอยู่เลย

แล้วเนี่ย อันนี้เป็นใบบัวบกค่ะ
คุณดูใบบัวบกเยอะขนาดนี้แล้วสดใหม่ทั้งนั้นเลย
ปลานึ่งที่สั่งไว้ก็สุกแล้วด้วย

ตามมา นี่อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไป
ตรงนี้ไม่ต้องไปหม้อนี้เลยใช่ไหม

ว้าวนี่ปลานึ่งปลานึ่งปลาช่อนนึ่ง

อย่างแรกเลยละกันเป็นเมนูซิกเนเจอร์

อันนี้คือปูผัดพริกมะนาวครับ
เราใช้วัตถุดิบสดเลยนะครับ

ผัดกับน้ำมะนาวหัวหอมขึ้นช่ายต้นหอมนะครับ

ว่ามันใหญ่มากโอ้

อืม อืมโอ้โห

มันหวานที่ความสดของตัวเนื้อปู

น้ำผัดของที่นี่มันเข้มข้นมากเลย

เราใช้น้ำนึ่งที่มาจากตัวปูนะครับ

เมนูต่อไปนั่นก็คือ
มัสมันผัดแห้งกระดูกหมูอ่อนครับ
เราเอากระดูกหมูไปตุ๋นก่อนครับ
ผัดกับพริกแกงมัสมันนะครับ อ๋อ
ผัดจนให้ถึงเครื่องเลยครับ
จะได้กลิ่นพริกแกงมัสมันนะครับ

ชิ้นนี้เลยขาวนี่อะไร

ชั่วโมงนะในการที่จะตุ๋นซี่โครงหมูออกมา

ยำปลาทูใบบัวบก
ใบบัวบกก็เป็นใบบัวบกสดเลยนะครับ
แล้วก็ผสมกับปลาทูทอดนะครับ

เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ

มันเป็นรสชาติที่ยำที่ลงตัว

เพราะว่าคุณได้ทานใบบัวบกในอีกแบบหนึ่ง

เราเอาเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบจากมะละกอเนี่ยมาเป็นไหลบัวแทนครับ

ทานแล้วมันรู้สึกดีอะมันกรอบมัน ชุ่มๆด้วย ใช่ครับ

สมมุติว่าจะสั่งเป็นส้มตำปลาร้าได้ไหม?
ได้ครับเราใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปได้ครับ
เออที่นี่เขาก็มีเป็นส้มตำปลาร้าเหมือนกัน
แต่ถ้าใครชอบเป็นแบบตำไทยใส่ถั่วลิสงคั่วมาแบบนี้

ปลาทูสดทอดราดน้ำปลาครับ

เราจับมันอ้าปากก่อนไปทอดเนี่ย
เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยชอบชอบกินหัวครับ
การที่เราอ้าหัวมันออกมาเนี่ยเอ่อ
เวลาเราทอดเนี่ยมันจะได้กรอบเข้าไปถึงข้างในค่ะ

ถ้าจะกินหัวให้อร่อยอ้าปากมันก่อน
มันจะได้กรอบทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในไงล่ะครับ

คือบางคนคิดว่าหัวมันจะทานยาก
แต่นี่คือกรอบมันควบควบควบงั้นเลยอะ
เป็นปลาทูที่สดจริงยังไม่ได้รับการนึ่งนะ

อีกหนึ่งเมนูปลาที่น่ากินมาก

เอาละ
เนื้อปลามันหวานอยู่แล้วสดอะนะ
ทานคู่กับผักเครื่องเคียงที่นึ่งมาพร้อมกัน

ก็จะได้ความหอมความนัวนะ

ของตัวเนื้อปลาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น

คือเราเอาปลาสลิดไปทอดให้กรอบก่อนครับ
อ่าฮะ แล้วก็นำไปใส่ในน้ำต้มข่า

เออรสชาติดีกลมกล่อม
ตัวน้ำซุปมันเปรี้ยวหวานของมันอยู่แล้ว

ตัวปลาสลิดเองมันมีความเค็ม

กินไปพร้อมกันคุณจะมีความครบรส

ในคำเดียวถือว่าเป็นเมนูที่ครบรส

ทานกับข้าวสวยร้อนโอ้โหสุดยอด
ถูกใจมากทุกจานเลยทีเดียว
แต่ละจานมันก็มีคุณค่าและราคาของมัน

ครับสองร้อยยี่สิบบาทครับ สองร้อยยี่สิบบาท

ปลาช่อนอันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครับ สามร้อยเก้าสิบ

อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก เริ่ม

ขับมาเรื่อยพอเลยราชพัฒน์
ที่อยู่ตรงขวามือมาประมาณสามกิโลเมตร
ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยประชาสรรค์
เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณสักห้าร้อยเมตรได้
ให้เลี้ยวเข้าซอยประชาสรรค์หนึ่งทับเจ็ดอีกที
แล้ววิ่งตรงเข้าหมู่บ้านจนสุดทาง

มีป้ายบอกทางชัดเจนหาไม่ยากครับ
ประทับใจกับบรรยากาศที่ทานแล้วเหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียวนะครับ

สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไทยแลนเดอร์
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าบ้านอาหารชัยครับใช่ครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก

อร่อยจริง เป็นไง เด็ดมาก
โอ้โหคุณชนะเนี่ยคุณไม่เห็นใจดิฉันเลย
อาหารเต็มโต๊ะเลยคุณได้ทานทุกอย่างเลยค่ะ

ตลอดกินตลอดทัวร์ไปแบบอื้อหือ

ปูเขารสชาติดีหวานหอมและมันสด
ผมชอบความสดและการเลือกวัตถุดิบของเขาเนี่ยสุดยอดจริงเลยครับ
เห็นที่เอามาโชว์แล้วเนี่ยยอมรับเลยว่าคุณภาพจริง
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปแถวฉะเชิงเซาก็ลองแวะไปชิม
ไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวคนเองแล้วกันนะคะ